สาวคนไหนที่หันมากินเด็กกันบ้างค่ะ
คนแรกเลยสาวกุ๊บกิ๊บค่ะ

สร้างตำนานจิ๋ว สี่จี ตีไวไฟ

กิ๊บสุมนทิพย์กับบี้ทัศภาค
เข้าตำรารักเด็กเพราะว่าฝ่ายหญิง

แต่อายุโตกว่าฝ่ายชายนะจ๊ะยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ขณะที่สามีหนุ่มหุ่นล่ำแฟนดิฉันเอง
อยากให้เป็นมากเลยแต่เป็นไม่ได้
คุณบี้อายุ๒๗ ๒๔ปีเท่านั้นห่างกัน๓ปีนะฮะ
ค่ะมาดูดาราสาวฉายาเจ้าแม่เนอร์เซอรี่นะคะ
ต้องยกให้ซุปตาคนนี้ค่ะคุณอ้ำพัชราภานะคะ
คุณอ้ำเนี่ยเป็นไอดอลเลยนะวัยเดียวกัน
แต่คุณอ้ำสวยมาก อ้าวเหรออย่าอ้าวเหรอสิ พี่มิ้วก็ยังสวยมากอยู่
ตอนนั้นห่างกันเจ็ดปี แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโน้ตวิเศษก็ เด็กกว่าอีก เออ ค่ะ
และเจ้าของหัวใจคนปัจจุบันคุณแอมพิธานนะคะ
ก็อายุมากกว่าคุณอ้ำอายุมากกว่าสี่ปี
นี่แต่คุณอ้ำเขาหน้าเด็กได้อยู่
ก็คงจะเป็นแบบสเปคของคุณอ้ำจริงแหละ
เพราะว่าหลายต่อหลายคนที่คุณอ้ำคบมาใช่ไหมคะ
ก็มีแต่เด็กกว่าทั้งนั้นเลย
ขยับขึ้นมาหน่อยของคุณอ้ำห่างกันสี่ปี

นั่นก็คือคู่สามีภรรยานัทมีเรีย
และสามีพระเอกสุดล่ำคุณอ้ำอธิชาตินั่นเองค่ะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยโอ้โหตกใจนะไม่น่าเชื่อเลยหน้าเด็กอยู่

ไม่ทันแล้วค่ะมันไปไกลแล้วค่ะ

อายุสามสิบสี่ปีห่างกันตั้งหกปีค่ะ
แต่ว่าความหวานไม่แพ้คู่ไหนเลยนั่นเองนะคะ
มาดูอีกคู่หนึ่งนะคะห่างกันเจ็ดปีค่ะ
น้องเชอรี่ค่ะพี่บุ๋มปนัดดาดรบุ๋มเนี่ยนะคะ
สามีก้ามปูเทรนเนอร์ฟิตเนส

โอ้โหสวีทตลอดน่ะห่างกัน เจ็ดปีนี่ไม่เป็นปัญหาเลยนะ ใช่
เหมือนกับคู่นี้เลยพี่มิ้วเจ็ดปีเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือครอบครัวต้นแบบเลย
ต้องบอกอย่างนั้นนะคะในวงการบันเทิงของเราคุณเคนธีรเดชและคุณหน่อยบุษกรนั่นเองค่ะ
เมื่อตอนประกาศสละโสดฝ่ายชายกำลังขึ้นแท่นพระเอกสุดฮอตของวงการ
ทำเอาสาวค่อนประเทศอกหักกันเป็นแถวนั่นเองค่ะ
มาดูปิดท้ายแซ่บสุดคุณเชอรี่ ใครล่ะ
ห่างกัน ยี่สิบ ปี ห่างกัน ยี่สิบ ปี โอ้โฮ
คุณผู้ชมค่ะสุนารีราชสีมาค่ะกับแฟนหนุ่มตาน้ำข้าววาวเตอร์นะคะ
แฟนนุ่มเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ดคุณสุนารีเนี่ยสี่สิบเจ็ด
ตายจะบอกว่าแฟนหนุ่มคุณสุนารีนะคะอายุไล่เรียกกันเลยกับลูกของคุณสุนารี

แต่ว่าเรื่องนี้ไม่เป็นปัญหานะคะ
อิจฉากันทั้งบ้านทั้งเมืองหลายคนแอบถามว่า
กินปลาร้าบองที่ไหนถึงได้แบบมัดใจสามีขนาดนี้
โอ้โหก็สวยแซ่บสไตล์ฝรั่งขนาดนี้คุณสุนารีนะ
นี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคะถึงแม้ว่าอายุฝ่ายหญิงเนี่ยจะนำโด่ง
ว่าฝ่ายชายจะน้อยกว่าไม่เป็นปัญหา
ก็เห็นกันอยู่แล้วว่าหลายคู่เขาก็ครองรักกันอย่างมีความสุขนะคะ

ขอให้มีเถอะขอให้มีเถอะอายุยังไงไม่เป็นไร ใช่ไหม